คุณผู้ชมคะเดี๋ยวสลับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้ขวัญมีควันหลงวันแม่นั่นแหละค่ะ

มอบอะไรให้แม่ลองไปดูแต่คนเนี่ยไปโฟกัสผิดจุดนะคะ
มีน้อยเอาไปแค่นี้ก่อนแม่ เดี๋ยว
ดูถ่ายด้วยเหรอ อันนี้ถ่ายด้วยเหรอเอาของแม่
เอาเปิดก่อน โอ้ย
เปิดกล่องมาเป็นแบงค์ยี่สิบแม่ก็ขำแบบนั้น
แต่คนบอกโอ๊ยแม่แม่ขำได้อร่อยมาก

พอแม่เปิดกล่องเจอแบงค์ยี่สิบแล้วตอนจบเป็นยังไงไปดูค่ะ
ค่ะ เอาของแม่มาใส่ดิ
เปิดก่อน มาของ

พอแม่เปิดแบงค์ยี่สิบออกมาเจอแบงค์พัน
แล้วตอนที่เห็นแบงค์ยี่สิบแม่อุตส่าห์พูดนะ
ไปเอาของแม่มาใส่เถอะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนเข้าไปไลค์ไปแชร์กันเยอะมาก
หลายคนบอกชอบในเสียงหัวเราะของคุณแม่

นี่แหละหัวใจของคนเป็นแม่ไม่ได้ต้องการสิ่งของอะไรจากลูก

ลองไปดูเวลาแม่เห็นตัวเองเป็นยังไงค่ะ